ขี่ช้างไปนั่งวัวเทียมเกวียนไปร่องแพร่กัน

ไปที่แรกขี่ช้างกันก่อนเลยนะคะ
จับตะกะแตนอย่างที่บอกไปนะ
ขี่ช้างสำรวจป่าส่องสัตว์ล่องเรือแล้วก็ห่วงยางไปตามลำคลองในคลองศก
รวมถึงการเดินป่าสำรวจธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์นะคะ
และก็เที่ยวชมป่าต้นน้ำที่ยังคงความสวยงามมาก
ป่ายังคงเคี้ยวขจีอยู่เลยนะคะ
โดยนางสาวนันทวันสิริโพนะคะรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พื้นที่เขาศกมีความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยเลย
ซึ่งทางททสำนักงานสุราธานี
ก็พร้อมร่วมมือกับผู้ประกอบการทั้งรายเล็ก
เร่งที่จะสำรวจแหล่งท่องเที่ยวแนวใหม่ในพื้นที่
เพื่อร่วมสร้างความเข้มแข็งด้านการท่องเที่ยวในอนาคตต่อไปค่ะ
พอมีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นักท่องเที่ยวเขาก็อยากจะเข้าไปชมไง
อยากจะเข้าไปเป็นกลุ่มแรกเป็นอันซีนประเทศไทย
อกถูกใจคนที่ชอบเดินป่าด้วยนะคะ
อีกที่หนึ่งนะครับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เปิดแหล่งท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะอำเภอแม่ริมและอำเภอแม่แตงนะครับ
ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
โดยที่ตำบลแม่ตะมานและตำบลกึดช้าง
สถานที่ตั้งปางช้างหลายแห่งเลยและเป็นหมู่บ้านที่สงบเงียบอากาศดีครับ
ป่าสวยงาม นักท่องเที่ยวนะครับนิยมนั่งวัวล้อหรือว่าวัวเทียมเกวียน
นี่แหละชมวิถีชีวิตของชาวบ้านในชนบทที่นับวันจะหาชมได้ยากนะครับ
แล้วก็ยังนั่งหลังช้างชมป่าริมฝั่งน้ำแตงที่งดงามและอุดมสมบูรณ์

ถูกต้องหรือว่าวัวล้อไม่ได้วัวล้อเลียน

เอาล่ะจากนั้นนะครับเขาก็จะชมความน่ารักแล้วก็แสนรู้ของบรรดาช้างที่พัฒนาความน่ารัก
ถึงขั้นใช้งวงหอมแก้มนักท่องเที่ยวดังจวบจวบจว บเลยน่ารักจริงๆ อา
แล้วก็ใช้งวงกอดแล้วก็นั่งพูดคุยน่ารักกันแบบคือเป็นกันเองว่าอย่างนั้นแหละ
เห็นไหมเห็นไหมดูช้างเขาน่ารักนะ
โดยเฉพาะช้างตัวเล็กเนี่ยนะโอ้โหช้างน้อยเนี่ยมีความเป็นกันเองกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้นะครับนักท่องเที่ยวยังได้โอกาสในการอาบน้ำให้ช้างในลำน้ำแม่สาโอ้แบบนี้สบายสบาย อาบน้ำให้ช้างอาบน้ำกันเองไปด้วย
สนุก ตัวเองด้วยอย่าลืมนะคะตัวเองก็เปียกแล้ว
ก็ได้บรรยากาศการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติสุดเลยนะ
มีทั้งช้างมีทั้งวัวมีทั้งน้ำโอ้โหป่าเขาลำนาวภัยนะฮะ
ประเทศไทยของเรามีสถานที่สวยงามให้เที่ยวกันเยอะเลย
ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ตะวันออกอีสานอะไรก็แล้วแต่
มีครบทุกแบบทุกประเภทกันเลยนะคะเลือกชมเลือกเที่ยวกัน แล้วก็มา